ส่วนเรื่องนี้มีความคืบหน้าให้แล้วครับจำได้ไหมครับ
เรื่องของเพชรพญานาคที่เคยนำเสนอกันไป
ที่มีอาจารย์คนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ นุ่งขาวห่มขาว
ลูกศิษย์ลูกหาเต็มเลย ออกมาเต็มเลยเนี่ย คายมา
แล้วบอกว่าเพชรพญานาคเอาไป รักษาศิลป์ดีทำตัวดี
เดี๋ยวมันใหญ่โตเบ่งบานขึ้นด้วย โอ้เดี๋ยวเพชรจะใหญ่ขึ้น
สีจะเข้มขึ้น แล้วก็จะโชคดีร่ำรวย ถูกต้อง โอ้โหคนเต็มเลยนะ
ค่ะนะครับเรื่องนี้ทางอาจารย์ออสรองศาสตราอาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็รับที่จะไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีคนส่งเพชรพญานาคมาให้ว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่
จะได้หายสงสัยกันนะครับ ตกลงอาจารย์ออสตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ
สรุปผลการตรวจด้วยขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์โดยใช้เทคนิคสแกนนิ่ง
เล็กตรอนไมโครสโคประบุว่าแท้จริงแล้ว
พญานาคที่ท่านเห็นเนี่ย เป็นหินกลุ่มเซอร์โคเนียม หรือว่าหินที่ใช้มาทำเซรามิก
สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะฮะซื้อที่สำเพ็งก็ได้อาจารย์ออสบอก
อืมอ่าก็มีทั้งเป็นเม็ดสำเร็จแล้วก็มีเป็นผง
รามิกก็มีนำมาเผาแล้วแล้วเอาไปหยอดเป็นเม็ดเล็กก็ได้
แพงหรือว่ามีราคาค่างวดอะไรก็คือสามารถซื้อได้ก็ได้
ทั่วทั่วไปนะครับแต่ถ้าถามว่าแล้วเพชรพญานาคที่ว่าเนี่ย
มันออกมาจากร่างกายของมนุษย์เหมือนกับเป่าพ่นออกมาอย่างในคลิปที่ท่านเห็นเนี่ย
ทำได้ไหมมันทำได้ยังไงเนี่ยอาจารย์ออสบอกว่ามันมันเป็นแบบนี้
เดี๋ยวลองฟังคำตอบดูนะครับ ที่เราเห็นที่สำเพ็งอย่างนี้เลย เป๊ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้า พญานาค เพชรพญานาคเนี่ยก็คือ
ไอเม็ด ลูกปัดอะไรต่างๆพวกนี้ครับ คำถามนะฮะ ถามว่า
มันมาจากร่างกายมนุษย์ได้หรือไม่ นะเพราะว่าออกมาจากปาก เม็ดนี้นะ

คือตอนที่ ออกมาจากป่าเนี่ยถ้ามีใครไปจี้เอวนิดหน่อยนะ
สำลักเนี่ยเข้าคอเลยนะฮะติดเข้าหลอดลมนี่เสียชีวิตเลย
อันตรายมากนะครับ อย่าไปอย่าไปเลียนแบบโดยเด็ดขาด
มันเม็ดเล็กๆนะฮะเราลองนึกดูสักประมาณหนึ่งร้อยเม็ดเนี่ย
เราก็อมได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่อาจารย์น็อตนับจากคลิปที่เขาส่งมาให้เนี่ย
คือตอนนี้เรายังจับไม่ได้ก็เลยบอกนักข่าวช่องหนึ่งนะฮะ
ที่เขาชอบปราบไสยศาสตร์บอกว่าช่วยเอากล้องไปติดสักสามตัว

มันจะมีช่วงหนึ่งที่ท่านหันหลังฟึบแล้วก็ ออกมาก็เข้าป่าเรียบร้อย

เพราะว่าอมเอาไว้แล้วก็ค่อยคลายออกมา

ที่เหมือนกับมีก้อนเพชรอะไรอยู่ข้างในเนี่ย
อาจารย์เจดเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์บอกว่ามันก็ไม่ยากหรอก
เพราะว่าดอกบัวเนี่ยมันมีช่วงตูมช่วงบาน

พอมันหุบฟึ๊บแล้วตัดบัวมา

เอาไปแกะที่บ้านเอาก็เจอเหมือนกันเนี่ย

ก็เรื่องของศัยศาสตร์ก็มีคำตอบจากทางวิทยาศาสตร์มาให้